ไปดูที่ชนบุรีเจ้าของบ้านก็เห็นงูเนี่ยมันเลื้อยเข้าไปในโอ่ง
แล้วก็มีที่พังงาชาวประมงเขา

นะครับ ไปดูเรื่องเต่ากันก่อนนะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหดูสิฮะ คนรุมกันเยอะ
เต่าอยู่ตรงไหนเนี่ย นั่นสิฮะมันเกิดขึ้นวันที่สิบสี่มกราคม
นายธนาเกตสะอาดหรือว่าไต่มิคือเป็นไต่กงเรือนะฮะ
ไต้กงเรือ อ่าเป็นเจ้าของเรือธนากรเก้าสิบเก้านะฮะ
เปิดเผยว่าลูกน้องบนเรือกำลังช่วยกันที่เห็นเนี่ย
เต่ามาเฟืองเอามันปล่อยลงทะเลด้วยความทุลักทุเลช่วยกัน
ทั้งลำแบบนี้เลยอะ คือมารุมมาตุ้มกันกับเจ้าเต่ามะเฟืองเนี่ยแหละค่ะ
คือเต่ามะเฟืองตัวนี้นะมันไปติดอวนหาปลาในทะเลครับ
บริเวณที่เขาไปหาปลาอยู่ที่บริเวณเขาหน้ายักษ์
ห่างจากฝั่งสักประมาณสิบสองไมล์ทะเล ค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่มาก
มันทำให้ต้องเอาคนบนเรือทุกคนมาช่วยกัน
ช่วยกันหามันลงทะเลเออนะฮะ
แล้วพอทุกคนช่วยกันปล่อยเต่ามะเฟืองกลับคืนสู่ทะเลได้แล้วเนี่ยทุกคนดีใจมาก
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเจอเต่ามะเฟืองตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน สามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลนะฮะนี่คือครั้งแรกเลย นั่นน่ะสิ
ก็โพสต์คลิปวิดีโอนี้พร้อมข้อความบอกว่า จุดที่เจอเต่ามะเฟืองตัวนี้อยู่ใกล้กับจุดที่มีแม่เต่ามะเฟืองไปวางไข่
จึงไม่แน่ใจว่าจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ขอขอบคุณชาวประมงกลุ่มนี้ที่ช่วยชีวิตเต่าตัวนี้
ซึ่งถือเป็นการช่วยสัตว์ที่หายากที่สุดในเมืองไทยตอนนี้และใกล้จะศูนย์พันธุ์ของโลก
โดยฝีมือของคนไทยที่หากินกับทะเลและรู้คุณค่าของทะเล
ขอบคุณมากๆนะฮะมันอาจจะวางขายให้เราได้เห็นเต่ามะเฟืองกันต่อไปอีกยาวนานก็ได้นะตัวใหญ่ขนาดนี้
ทีมกู้ภัยต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาทีช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในโอ่ง
ตัวเบอร์เรอแล้วสังเกตเอ๊ะทำไมตรงท้องมันปล่องแบบป่องเยอะมากป่องใหญ่

มันป่องมากคือเขาก็บอกว่าเนี่ยมันกินสุนัขจรจัดที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้านเข้าไปตัวหนึ่ง
เดือนเลยมั้งเนี่ยประมาณนั้นหลังจากนี้ทีมกู้ภัยก็จะนำงูตัวนี้นะ
ไปปล่อยคืนที่มันไกลชาวบ้านเขาหน่อย

เลขที่บ้าน เลขที่บ้าน เอาอีกแล้วเหรอ